มีอุบัติเหตุที่น่าเศร้าเกิดขึ้นนะครับ
รถยนต์คันหนึ่งขับมาอย่างรวดเร็วนะครับ
แล้วก็เสียหลักชนต้นไม้เพลิงลุกไหม้ท่วมทั้งคัน
บนถนนนิมิตรใหม่ขาเข้าย่านคลองสามวาผู้ที่มากับรถสามคนเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ วันนี้ญาติออกมาระบุว่า
หลานชายขอยืมรถไปขนของกับเพื่อนอีกสองคน

ที่มีไฟลุกท่วมไปทั่วทั้งคัน
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตสามคน
เหตุเกิดบนถนนนิมิตรใหม่ย่านคลองสามวา
โดยกล้องวงจรปิดจากบ้านหลังหนึ่งสามารถจับวินาที
ที่รถคันนี้ขับมาด้วยความเร็วสูง
แล้วพุ่งชนเข้ากับต้นไม้ข้างทางเข้าอย่างจัง
ต้นไม้ขาดออกเป็นสองท่อน
ก่อนที่จะเสยขึ้นบนฟุตบาทพลิกคว่ำและไฟลุกท่วมทั้งคัน
เหตุการณ์นี้พนักงานสอบสวนสนนิมิตรใหม่รับแจ้งอุบัติเหตุ
จึงรีบเดินทางไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูและแพทย์ทันที
โดยที่เกิดเหตุเป็นถนนสามเลน
ใกล้กับโค้งโรงเรียนสตรีวิทยานิมิตรใหม่
พบมีผู้ติดค้างและถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาเบาะหน้ารถจำนวนสองคน
ส่วนที่เบาะหลังพลเมืองดีรีบทุบกระจกรถ
นำร่างผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายออกจากตัวรถอย่างเร่งด่วน

โดยพนักงานสอบสวนได้เก็บพยานหลักฐานต่างไปตรวจสอบ
และส่งศพไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
จากการสำรวจบริเวณจุดเกิดเหตุสำนักงานเขตคลองสามวา
ได้เข้ามาทำความสะอาดพร้อมเคลื่อนย้ายต้นไม้ที่หักโค้นออกจากถนน
เพื่อไม่ให้กิดขวางการจราจรรวมถึงประสานรถยก
เคลื่อนย้ายรถคันเกิดเหตุไปไว้ที่สนนิมิตรใหม่เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติม
โดยนางสมพงศ์ปรีเลขาเจ้าของร้านต้นไม้ใกล้กันกับจุดเกิดเหตุเล่าว่า
ขณะเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงดังเนื่องจากคิดว่ารถมาเร็ว
และไม่ได้มีการเบรกมาก่อนจนกระทั่งเห็นมีควันพุ่งขึ้นมา
จึงรีบวิ่งออกมาดูก็เห็นว่ามีไฟลุกท่วมรถ
และมีเสียงดังคล้ายระเบิดออกมาโดยตอนนั้นเห็นมีพลเมืองดี
เข้าไปเอาค้อนมาทุบกระจกเพื่อช่วยเหลือคนในรถออกมาได้หนึ่งคน
แล้วรีบวิ่งหนีกระจายเพราะเกรงว่ารถจะระเบิด ตอนนั้นพี่เห็นไฟมันลุกท่วมเลยใช่ไหมคะ ท่วมเลยลุกท่วมเลยเราก็กลัวมันระเบิดนะไม่รู้มันจะระเบิดไปถึงขนาดไหนก็กลัวโดนเหมือนกันก็หลบมุมอย่างเดียว เสียงไม่ระเบิดเท่าไหร่นะเสียงมันดัง ดังยังไงอะ ดัง ดังเหมือนจะ เสียงระเบิดไหมคะ
ดูทีนี้กว่ารถจะมาคนก็เต็มอยู่นั่นแหละฝั่งนู้น
เขาก็รถติดกันหมดอะรถไฟมันลุกท่วมแล้วไม่มีใครไปเข้ามาดูได้ไง
หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสนนิมิตรใหม่ได้ตรวจสอบทะเบียนรถพบว่า
เป็นของนางสาวนัทถาจันทรคณาอายุสี่สิบสามปี
ซึ่งได้เดินทางเข้าพบตำรวจพร้อมเปิดเผยว่า
คนขับที่เสียชีวิตคือนายอธิวัฒน์มีแตรอายุ ยี่สิบแปด ปีซึ่งเป็นหลานชาย
โดยได้ขอยืมรถไปจากบ้านย่านคลองสี่ลำลูกกา
เพื่อมาขนของที่บ้านเพื่อนพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนที่เสียชีวิต
ซึ่งทราบชื่อต่อมาคือนายยุทธภูมิเตโพเสียชีวิตข้างคนขับ
และนายอัธพลสุขแจ่มเสียชีวิตในเวลาต่อมา
โดยรถเก๋งที่เกิดอุบัติเหตุเพิ่งออกมาได้ไม่ถึงหนึ่งปี
และเพิ่งจะเปลี่ยนจากป้ายแดงเป็นป้ายขาวได้ไม่นาน
โดยหลังจากนี้จะไปรับศพหลานชายกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนความคืบหน้าคดีจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบรถคันดังกล่าวขับมาด้วยความเร็ว
ก่อนที่จะเสียหลักหลุดโค้งทำให้ตัวรถหมุนไปชนกับต้นไม้
ก่อนจะหมุนไปชนกับป้ายหน้าโรงเรียนและกระเด็นไปชนกับต้นไม้ใหญ่อีกที
คาดว่าบริเวณเกิดเหตุเป็นทางโค้งที่ไม่รับกับทาง
ประกอบกับรถที่วิ่งมาใช้ความเร็วสูงจนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน